พูดถึงเจ้าตองกวินธรรมสัจจานันท์เรื่องของการที่อาจจะไม่ได้ถูกทางสโมสรในเบลเยียมปล่อยตัวมา
แล้วก็ที่เห็นอยู่นี้นะครับพูดถึงเรื่องของเจ้าตองก่อนดีกว่า
เรื่องของตองเนี่ยนะครับคุณพาทิศสุภพงศ์ครับโฆษกสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับแล้วก็รองเลขาธิการฝ่ายต่างประเทศ
ก็บอกนะครับว่าสมาคมไม่ได้นิ่งนอนใจเรื่องนี้ครับแล้วก็ทำหนังสือสอบถามไปที่สมาคมฟุตบอลเบลเยี่ยมแล้วว่าจะเอายังไง
แต่ว่าไม่ได้คำตอบดังนั้นก็จะรอคำตอบอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วถึงจะดำเนินการในขั้นตอนต่อไปว่าจะเรียกใครมาเสริมไหม
ว่าใช้ประตูสองคนก็เพียงพอแล้ว
อย่างไรก็ตามนะครับอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้สามนักเตะทีมชาติไทยที่ค้าแข้งอยู่ในศึกเจลีกของญี่ปุ่นนะครับ
ทั้งชนะทิพย์สงกระสินธิรทรบุญมาทันและธิรสินแดงดา
ซึ่งทางสโมสรต้นสังกัดของทั้ง สาม รายนั้นก็ยินดีที่จะปล่อยนักเตะมาร่วมทีมชาติไทยนะครับ
แล้วก็นอกจากนี้ยืนยันแน่นอนเพราะว่ามีการระบุเรื่องของตัวเครื่องบินไปกลับแล้วด้วย
สำหรับทั้งสามคนนะครับที่จะเดินทางกลับมาที่เมืองไทย